นี้เนี่ยนะคุณตาเข้าไปแล้วหายตัวไปในป่า
ทีนี้เชื่อไหมว่ามีคนที่เขามาเก็บเห็ดเขาเหมือนเห็น

นี่ไงเพราะอะไรทำไมถึงไม่กล้าช่วยจนถึงตอนนี้
ยังหาตัวคุณตาไม่เจอเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือเจ้าหน้าที่ชาวบ้านระดมกำลังไป
คนหายคือคุณตาพรคุณตาพรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วดอม
แล้วตอนนั้นคุณตาเข้าไปหาหน่อไม้กับเพื่อน
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาสนามเพลียงค่ะที่กำแพงเพชร

ที่ค่ะเพราะว่ากลัวไงเดี๋ยวตะพรจะหลงเข้ามาในป่าลึกกว่าเดิมทีนี้ที่
ว่ามีชาวบ้านกลุ่มนึงเนี่ยเขาเข้าไปแล้วก็คิดว่านั่นน่ะน่าจะใช่ตาพรนะ
ตอนนั้นชาวบ้านเขาขับกระบะเข้าไปเก็บเห็ด
ที่โกสัมภีนครค่ะมันเป็นรอยต่อกับพื้นที่ที่เกิดเหตุไง
แต่ชาวบ้านเขาไม่กล้าช่วยเพราะอะไรทำไมถึงไม่กล้าช่วยเดี๋ยวลองฟังชาวบ้านหน่อยค่ะ คุยกับเขาไหม คุยกับเขาว่าไง คุย
แล้วทำไมป้าไม่เอาเขาออกมา เขาอยู่ถนนไม่รู้ว่าเขาหลงรถเขาหรือเปล่า เราก็มาเก็บเห็ดมาสองคน เออแกก็ไม่พูดอะไร แกก็พูดแค่นั้น นี่ไง ชาวบ้านเขาก็บอกด้วยแหละ บอกว่าที่เห็นน่ะก็คิดว่าเป็นคนร้ายไง
เพราะว่าเห็นมีมีดมาด้วยเลยไม่กล้าที่จะช่วยแล้วชาวบ้านเขาก็รีบแยกตัวออกมา
ทีนี้ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องไปตามหาตาพรอีกทีนึงช่วงค่ำๆอะค่ะ
เริ่มจากจุดที่ชาวบ้านเขาไปเห็นตะพรก่อนหลังจากนั้นต้องเดินเท้าเลยนะคุณผู้ชม
ปูพรมค้นหาเรียงหน้ากระดานเข้าไปในพื้นที่ป่าสามโลกว่า
โอ้โหเข้าป่าสามโลนี่ไม่ใช่น้อยนะ
เจอไหมอะยังไม่เจอตาพรเลยพี่เบิร์ดคิดดูดิจนถึงประมาณสามทุ่มครึ่ง

ข่าวนี้โอ้โหมันยากลำบากนะ
มืดก็มืดแบตก็จะหมด สัญญาณก็ไม่มี ถูกต้อง
นี่ไงคือตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วเดี๋ยวรอเกาะติดภารกิจนี้ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ
ขอให้ตามหาตัวตาพรคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเจอโดยเร็วนะคะ
ให้เจอครับขอให้เจอปลอดภัยฮะ